ทุกผู้ชมครับที่สงขลานะครับมีผู้ชายคนหนึ่งต้องบอกว่าโอ้โห
นี่เป็นโจรหื่นกาม ไปตระเวนขโมยกางเกงชั้นในนะครับ ค่ะ
แล้วเอาไปสำเร็จความไคร่นะครับชาวบ้านก็แจ้งตำรวจไปนะครับ
สพสามบ่อที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาก็ไปจับกลุ่มมานะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายสิทธิพงศ์อายุสามสิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อในเบิร์ต
นะครับ เป็นการจับกลุ่มที่ขนำนะฮะอยู่ที่ถนนเทศบาลสิบแปด
ระโนธสงขลานะครับตำบลบ่อตรุนะฮะเป็นโจรโรคจิตหื่นกามออกตระเวน
ขโมยกางเกงชั้นในของผู้หญิงมาสำเร็จความไคร่นะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่เป็นหลักฐานนะฮะ
ในบ้านหลังหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้เข้าไปขโมยกางเกงชั้นในเขา
นี่นะฮะช่วงกลางคืนนะครับขโมยไปสามตัวนะครับ
กางเกงชั้นในผู้หญิงแขวนไว้ที่ราวตากผ้าด้านหลังบ้าน
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยรวมราชพัฒนานะครับที่ตำบลบอดรุอำเภอระโนดนะฮะ
ขณะก่อเหตุนะครับยังเอามาดมด้วยนะครับ อืม
ได้มาแล้วสามตัวก่อนจะไปก็ไปปัสสาวะไว้ข้างบ้านหน่อยนึง
ค่ะนี่ฮะแม่มาทิ้งหลักฐานไว้ด้วยนะครับ
แล้วยังเข้าไปในบ้านด้วยนะครับคาดว่า น่าจะเข้าไปหากางเกงเพิ่มเติมนะ
คือพฤติกรรมเนี่ย พอเขาเข้ามาเขาไม่สนใจอย่างอื่นเลยนะฮะ
ค่ะ ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินเงินทองหาแต่กางเกงชั้นใน อืม
นะมีเอามาดมแล้วก็ไปปัสสาวะแล้วไปหาต่อด้วยห้าทุ่มสิบแปดนาทีนะครับ
ภาพนี้นะครับคืนวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับ
คือพอไปตรวจค้นในขนำเนี่ยหลังจากเห็นกล้องวงจรปิดแล้วก็รู้ว่า
นายคนนี้นายคนนี้ตำรวจไปตรวจค้นเนี่ย มีกางเกงชั้นในสามตัวนะครับ
ที่ขโมยมานะฮะ วางอยู่บนที่นอนนะฮะที่ขนำของเขานะครับ
แล้วก็มีเสื้อคอกลมสีแดงที่สวมใส่ในกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
มีอุปกรณ์เสพยาบ้านหนึ่งชุดด้วยเจ้าหน้าที่บอกว่า
อึ้งกับพฤติกรรมของนายคนนี้นะครับคือเขาก็ยอมรับแหละ
ว่าเป็นตัวเขานี่แหละนะในภาพในกล้องวงจรปิดไปขโมยกางเกงในผู้หญิงมาเนี่ย
เอามาก็เพื่อสำเร็จความไคร่นะครับ แต่ปกติแล้วตามพฤติกรรมของคดีที่ตำรวจเคยเจอเนี่ย
ก็คือก็เอาไปใช้ไปดมเอาไปถู ไถกับอวัยวะเพศ ค่ะ
แต่นายคนนี้เนี่ยเอาไปสวมกับกระป๋องแป้ง อ่า อืม
แล้วก็ใช้สำเร็จความไคร้อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายสิทธิพงศ์เขาก็สารภาพนะครับบอกว่าทำแบบนี้จริงนะครับ
ในภาพในกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเสพยาบ้าไปแล้วสองเม็ด
แล้วมีอารมณ์ทางเพศก็เลยไปขโมยกางเกงชั้นในของผู้หญิง
ถูกแจ้งข้อหาไปสามข้อหานะครับ มีลักทรัพย์ในเคหสถาน
เวลากลางคืนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็ข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืน
หรือรับของโจรแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะ
ก็คือเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ